พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
สำหรับรัฐสภาพม่าตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการเสนอชื่อ
ประธานาธิบดีแล้วก็รองประธานาธิบดีคนต่อไปแล้ว
นะคะท่ามกลางการจับตามองว่านายถิ่นจอ
ซึ่งถือว่าเป็นคนสนิทของนางองซานซูจี
น่าจะได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของพม่าค่ะ
วันนี้นะคะรัฐสภาพม่าได้มีการเปิดประชุม
เพื่อให้สภาพผู้แทนราชดรสภาชาติภัณฑ์
แล้วก็ผู้แทนกองทัพยื่นรายชื่อ
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วก็รองประธานาธิบดีของพม่าคนต่อไปค่ะ
ของนางองซานซูจีเนี่ยนะคะได้เสนอชื่อนายทินจอและนายเฮนรี่บันทียู
ซึ่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วก็รองประธานาธิบดี
ท่ามกลางการจับตามองว่าผู้แทนทั้งสองคน
จะสามารถคว้าตำแหน่งสำคัญของรัฐบาลชุดต่อไปโดยไม่พลิกโผ
จากทั้งสองสภาในศึกเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
สำหรับนายถิ่นจอวัย หกสิบเก้า ปีนะคะถือว่าเป็นผู้ท้าชิงคนสำคัญ
ที่มีสิทธิ์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีพม่ามากที่สุด
โดยนายถิ่นจอจบจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาคนสนิทของนางองซานซูจีมายาวนานกว่า สามสิบ ปี
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั้นนะคะเขาเคยถูกกักบริเวณ
พร้อมกับนางองซานซูจีแล้วก็เข้ามาทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัย
ให้กับนางองซานซูจีนะคะหลังจากที่ถูกปล่อยตัว
รวมถึงเคยขับรถให้กับนางองซานซูจีด้วย
มีรายงานว่าก่อนหน้านี้นะคะที่พรรค เอ็น แอล ดี จะประกาศชื่อผู้แทนพรรค
นางซูจีได้ออกจดหมายเปิดผนึก
ซึ่งมีใจความขอโทษประชาชนที่ทำให้ผิดหวัง
เนื่องจากว่าเธอนั้นไม่สามารถนั่งเก้าอี้ผู้นำพม่าได้
เพราะว่าถูกตัดสิทธิ์ในการเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
โดยนางซูจีได้ร้องขอให้ประชาชนสนับสนุนการตัดสินใจของพรรคต่อไป
ได้มีการเสนอชื่อมาสองคนค่ะ ซึ่งได้แก่นายจายหมอกคำ อดีตรองประธานาธิบดีที่เป็นคนไทยใหญ่
แล้วก็นายขินอองมายิน โดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า กระบวนการคัดสรรผู้นำของพม่าลำดับต่อไป
ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ แต่ว่าผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้เป็นประธานาธิบดีต่อจากนายเต็งเส่ง
ประธานาธิบดีที่จะหมดวาระในสิ้นเดือนนี้ ส่วนอีกสองคนก็จะได้เป็นรองประธานาธิบดี